เอาล่ะแต่งวดนี้งวดที่ผ่านมา

ใช่ค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าดิฉันเนี่ย

แบบตรงแต่

นี่ไงคุณผู้ชมแอบเสียดายแทนน้องใบตองแน่
เห็นไหมเขาอุตส่าห์มาขอเลขของคุณเนี่ย

เอาล่ะใครที่เห็นรถใบตองนะครับ
ออกไปแล้วออกไปแล้วไม่ต้องไม่ต้อง

ไปดูคนอื่นกันหน่อยที่เขาถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกลอตเตอรี่ของทางรัฐบาลไปดูกันว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ
ครอบครัวนี้เลยครับเป็นของนางสาวกฤษดาสิงห์อุปโปอายุสี่สิบปี

ก็มากันพร้อมกับสามีและลูกรวมถึงเพื่อนบ้านด้วย
มาร่วมกันยินดีพากันเลี้ยงสังสรรค์ภายในอู่ซ่อมรถที่ชื่อ
สุนทรการช่างย่านคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยนะครับเล่าว่าก่อนที่ทั้งคู่จะนำสลากินแบ่งรัฐบาล
หมายเลขศูนย์ ศูนย์ แปด หก ห้า หกจำนวนสี่คู่เลยนะ
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
มาโชว์แก่สืบแล้วก็ผู้สื่อข่าวแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง นางสาวกฤษดาก็เล่าว่า
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมา ไปใส่บาทไหว้พระแล้วก็ไหว้เจ้า อืม
ซึ่งในจังหวะนั้นเองครับมีคนขายลอตเตอรี่เดินผ่านมาพอดี
โอ้โหอะไรมันจะช่างพอเหมาะพอเจาะขนาดนั้นจึงเลือกซื้อเลขห้าหกนะครับ
ซึ่งเป็นเลขที่ร้านอู่ซ่อมรถนั่นเองกระทั่งหลังจากออกรางวัล
จึงนำสลากมาให้กับคุณสามีดูตกตะลึงตาตั้งเลย
พบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ ไม่ใช่แค่เลขท้ายสองตัวด้วย รางวัลที่หนึ่งเลยอะ

แต่คนรอบข้างรู้สึกดีใจกว่าเราอีก ตอนเห็น
รางวัลของเราใบลอตเตอรี่ของเราค่ะ
ตอนนั้นงงอยู่เขาบอกแฟน
เฮ้ย พี่พร

เต็มหน้าร้านอยู่ก็เอาให้เขาดูถามลูกค้า
ใช่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
เขาก็บอกใช่ใช่เจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยทำงงอยู่อึ้ง
ดูถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าดูยังดีใจไม่ไม่
คือยังงงอยู่อะค่ะดิฉันว่าถ้าเป็นดิฉันก็ยังมีความงงอยู่บ้าง
ถ้าเป็นน้องใบตองในป่านนี้วิ่ง ดีใจกันรอบสถานี

คือไม่รู้จะทำยังไงดี เราลองคิดดูคิด

ตัวไม่ถูกเลยถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งสี่คู่

ก็ถ้าถูกก็ดีใจอะค่ะคุณ ขอสักครั้งในชีวิตก็ได้

ตั้งใจจะแบ่งเงินรางวัลให้กับคุณแม่

ในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพร้อมกับเชื่อว่า

ผลบุญทำให้มีโชคลาภในครั้งนี้ด้วย

อย่างว่าแหละคนดวงดีคุณผู้ชมครับ

สะสมบุญบารมีก่อนก่อนที่จะได้รับโชคแบบนี้นะครับ

ปลดหนี้จ่ายค่าตึกที่เปิดอู่ซ่อมรถ

ซึ่งก็ได้ซื้อเอาไว้ในราคาเจ็ดล้านบาท

และจะแบ่งเงินที่เหลือไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
และเก็บไว้ให้กับลูกอีกสองคน

แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกแบบนี้ค่ะ ใช่

จังหวัดอุดรธานีก็มีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เช่นกันก็คือนายน้อยพบสว่าง

หมู่บ้านมั่นคงและชอบซื้อสลากกินแบ่ง

ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาหลายงวดแล้ว

ปวดมาเยอะ เออ

เลขห้าขอไปครับ หกห้าหกนี่ เลขแบบนี้น้องใบตองจำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว หกห้าหกอืม
เขาบอกว่าอันนี้เป็นทะเบียนรถจักรยานยนต์ของเขานะ
ซื้อเป็นประจำเหมือนดิฉันไงดิฉันเจ็บมากเลย
เพราะปกติน้องใบตองก็จะซื้อ เองเป็นประจำ จะซื้อเลขทะเบียนรถตัวเองเป็นประจำ
อยู่แล้วแต่มางวดนี้ ไม่ได้ซื้อพอไม่ได้ซื้อปุ๊บออกเลย ไม่ได้ซื้อ ค่ะ มันก็มักเป็นแบบนั้นล่ะอะไร

เรียกว่าโชคดีบ้านปลายชีวิตนะ
จะได้มีความสุขนะคะก็แสดงความยินดีกับคนดวงเฮงทุกคนที่ถูกรางวัลด้วยไม่ว่าจะเป็น
ตัว๓ตัวหน้า๓ตัวหลังอะไรก็แล้วแต่นะคะดีใจด้วยจริง

ว่าดิฉันได้เลขห้าหกมา

คืออายุของแม่พึ่งพุ่มพวง

ซึ่งแบบว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
เขามีพิธีทำบุญกระดูกให้กับแม่พึ่งด้วย

คือดิฉันก็บอกเลยว่าซื้อแต่ไม่ถูกไงคะคุณ

เพราะว่ามันเป็นรางวัลที่หนึ่ง คุณผู้ชมลองสังเกตดูได้
คนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะแล้วเวลาไม่ถูก

บอกเลยว่าดิฉันซื้อ๓ตัวหลังเป็นศูนย์ห้าหกค่ะ

มันเป็นรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณ

วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องตัวเลขทั้งชั่วโมงเลยใช่ไหม
ไม่อันนี้พูดให้ฟังกันเฉยว่าดิฉันรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหน
ซึ่งหลายคนก็คงจะรู้สึกเหมือนดิฉัน
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมส่งน้ำใบบัวบกมา